ในรายการขับรถคลับของคนรักรถครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ร้านอะไรที่คุณคุ้นเคยกัน วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับ
มารู้จักกับคำว่าอะไหล่แท้อะไหล่เทียมหน้าตามันเป็นยังไง
เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูกันคร่าวๆว่าทุกอย่างสามารถใช้กันได้ไหม
แล้วข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันข้างในครับ
นี่ครับบรรยากาศของการมาเลือกซื้ออะไหล่ก็จะมีทั้ง เอ่
เจ้าของรถเอง อู่รถ หรือว่าศูนย์บริการต่าง
ก็จะมาซื้อกันที่นี่โอเคมาแล้วครับ ครับ
มันก็มีความต่างกันนิดนึง แต่ว่าบางยี่ห้อมันก็มันก็ใช้ไม่ได้
ครับ พอใช้ไปนานๆอย่างเงี้ยมันก็จะรั่วซึม

บางทีซื้อในออนไลน์ก็ได้นะ ก็ มีขาย ใช่
แต่ว่าการที่เรามาที่ร้านอะไหล่โดยตรงเนี่ย
เรามาเลือกซื้ออะเหมือนเหมือนการมาร้านขายยาแล้วเจอเภสัชกร ใช่
ทำให้เรามีพื้นฐานของข้อมูลในการเลือกว่า
เฮ้ยถ้าเลือกอันนี้ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง
ถ้าเลือกอันนี้จ่ายด้วยราคานี้ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง
หรือว่าจะเลือกแท้ไปเลย ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง
หลายคำถามที่ทุกคนสงสัย
โรงงานเดียวกันแต่จ้างผลิต ตีแบรนด์คนละอย่าง ครับ

อันนี้เวลาถ้าเราไปศูนย์บริการเราก็จะได้แบบนี้
ใช่ไปสู่บริการ แต่ถ้าสมมุติเราต้องการคุณภาพที่เท่ากัน
ถามว่าคุณภาพทุกอย่างเนี่ยเป๊ะเลยนะ ผลิตโ

อย่างเงี้ยเราใช้คำว่าไม่ใช่อะไหล่เทียมนะ
อะไหล่แท้ แค่เขาเรียกว่าตีแบรนด์คนละอย่างเท่านั้น เอง ใช่ครับ
ที่เรายกตัวอย่างมามันจะมีแค่นี้นะพี่เมฆ

ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะใช้รถเก่าหรือรถใหม่

พื้นฐานในการมาเลือกซื้อในการเลือกใช้

ให้สอบถามกับผู้รู้ให้สอบถามกับร้านอะไหล่ที่เชื่อใจได้

เฮ้ยคุณเสียเงินไปแล้วอะคุณจะได้เลือกอะไร
ฝากไว้อีกทีพี่เมฆนี่ร้านอะไรเราอยู่ตรงไหนกันยังไง
อยู่อ่าบริเวณสามแยกกระจับ บ้านโป่งราชบุรีครับ ครับ อ่า
เอาละครับก็ได้สาระความรู้กันไปแล้วนะครับ
สำหรับเรื่องของอะไหล่รถทั้งรถเก่าและรถใหม่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นแท้แท้เทียบเทียมอะไรเทียม

ถ้าถามผมตรงๆกับลักษณะการใช้งานเนี่ย
ทุกอย่างนั้นใช้ได้ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะ
ส่วนอายุการใช้งานเนี่ยต้องเลือกตอบแบบนี้
ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถว่าเขาใช้รถแล้วเขาดูแลแค่ไหน
ถ้าคุณดูแลมันถึงดูแลตามระยะทางยังไงมันก็ใช้ได้
แต่มันจะไม่ไม่ใช่การที่จะเป็นอมตะนะ
มันคือกลไกทุกอย่างมีการสึกหรอตามอายุมัน
อยู่ที่การเลือกใช้งาน แล้วก็อยู่ที่ budget ของเรานะครับผม
ติดตามรับชมกันได้ครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง
คลับรถคลับของคนรักรถ